ผู้หญิงที่เพชรชบูรณ์โพสต์คลิปเตือนภัยนะครับ
ต้มหมูให้หมา มินิกับมีตังค์ นะครับ อ่า ค่ะ
โอ้โหหมายมั่นปั้นใจว่าเย็นนี้เจ้าของนะ
จะต้มหมูให้กินไม่ได้กินนะลูกไฟกับไหม้บ้าน
จากเห็นหม้อจนไม่เห็นหม้อแล้วดอมเมื่อกี้

ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจลูกฉันจะได้กินต้มหมู

โอ้โหนี่แหละครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับพี่นรมนนามสกุลพัดเย็นฉ่ำ
เจ้าของคลิปนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตะบนสามแยกอำเภอวิเชียนบุรีเพชรชบูรณ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เหรอน้องช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พี่ก็เข้าครัวจะต้มหมูให้กับมินิกับมีตังมันกินนะครับมินิกับมีตังเป็นหมาสองตัวนะครับ
ไอ้สองตัวมันนั่งรอด้วยใจจดใจจ่อน่าจะหอมแหละนะครับที่เดี๋ยวจะได้กินเนื้อหมูนะฮะ
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะว่าหลังจากต้มหมูเอาไว้เธอเดินออกไปทำอย่างอื่น
ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นลืมลืมว่าต้มหมูเอาไว้
เธอ ใครเผาขยะ ไม่รู้ไม่รู้สงสัยคงแถวนี้เผาขยะแหละ
อืมเธอดูสิควันมันเข้ามาเยอะนะ เอาแล้วที่ต้มหมูไว้ลืมเลยเหรอ
ฉันต้มหมูไว้เหรอโอ้โหเท่านั้นแหละครับวิ่งเข้าไปในครัวครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห หมูไหม้ฮะหม้อก็ไหม้หมูก็เกรียมติดก้นหม้อไปแล้ว
หลังจากเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับบอกว่าเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจทุกคนนะระวังนะตั้งสติถ้า เปิดแก๊สเสร็จปั๊บแล้วเนี่ย
โอ้โหพยายามอย่าไปไหนวนเวียนวนเวียนดูก่อนหรือไม่ก็ทำให้มันเสร็จซะก่อนนะครับ
เพราะว่าเนี่ยพอไปทำอย่างอื่นแล้วมันลืมนี่นี่นี่นี่ นี่ไอ้มินี่ก็มีตังค์ไม่ได้ กินแล้วล่ะ นะครับ อืม ค่ะ โอ้โฮ เกรี
เหลือเท่านี้แล้วฮะ นี่สองตัวนี้ อดไปนะลูกเดี๋ยวรอแม่ต้มให้ใหม่วันหลัง อืม ค่ะ โอ้ยังผอมอยู่เลย